สาเหตุหลักสาเหตุหนึ่งก็คือการเกิดจากที่มีการเผาพื้นที่เกษตรกรรม
และที่เผากันเยอะก็คือไร่อ้อยค่ะคุณผู้ชม

ชาวบ้านอยู่ในตำบลหนองฮายอำเภอเมืองอุดรธานี
เขารู้สึกว่าฝุ่นควันเนี่ยมันใกล้บ้านเขามาก
จากว่านายทุนให้ลูกน้องไปเผาไร่อ้อยในพื้นที่ที่ห่างจากพื้นที่ของบ้านเขา

แล้วก็มีการไลฟ์สดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี้ด้วย

คุณดูสภาพที่ชาวบ้านต้องทนว่าเนี่ยเท่าแก่ไล่อ้อยมาเผาอ้อย
อาชีพที่ทำความลำบากให้กับคนหมู่มากจะทำยังไงดีอะ
จะทำยังไงได้อยากจะรู้นะเนี่ยเออ เนี่ย
ตอนนี้จะป่วยตายกันทั้งบ้านแล้วเพราะต้องดมควันไอ้เนี่ย
ทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วเผาแม่งทุกวัน
ตำบลหนองไฮเลยอบตมาห้าร้อยเมตรอะ เออคุณดูเอา
ใครมั่งที่รับผิดชอบ ถามหน่อย ประเทศไทยนะเนี่ย
ตำบลหนองไฮอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ห่างจากสนามบิน ยี่สิบ กิโล
คุณดูเอาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองนี้ แล้วบอกว่าเผาแล้วจับ
ถามหน่อยว่าใครจับ มาจับให้หน่อยสิ มาจับให้หนูหน่อย มาเลย
หนูก็ไม่ไหวแล้วอะหนูพวกหนูไม่ไหวแล้วลูกหลานพวกหนูอะ
ใส่แมสก็เอาไม่อยู่เพราะเขาเผาทุกวันตำรวจกำลังจะมา
เออพอหนูแจ้งความไปหนูก็ทนไม่ไหวแล้วอะ
เช้ามานะ ต้องใส่แมสกันทั้งบ้านมันใช่ที่ไหนล่ะ
มันน่าจะได้อากาศที่ดีใช่ไหม แต่นี่มันไม่ใช่อะ
คุณดูเอาสิ เออเนี่ยประเทศไทย แม่งที่อื่นเขามีไวรัส
ไม่รู้แต่เนี่ยแม่งเผาอ้อยอะ เออดู ดูเอาซะไม่ไหวแล้ว
นี่ค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาอัดเลย
บอกเขาทนไม่ไหวทนไม่ไหวขนาดไหน
ฟังจากเสียงบรรยายของเขาได้ บอกว่าไม่ไหวแล้วเนี่ย อัดอั้นตันใจมาก
เผากันทุกวันขนาดนี้ใส่แมสปิดปากก็เอาไม่อยู่ ครับ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมว่าภาพนี้มันคือภาพไฟที่กำลังโห
ไหม้อยู่ในไร่อ้อยแล้วในคลิปเขาบอกว่ามันอยู่ห่างจากบ้านเรือนของประชาชนแค่ร้อยเมตร
ไม่ใช่แค่เผากันวันเดียวนะคะคุณเผากันแบบนี้บ่อยมากเลยช่วงนี้
เธอบอกว่าเธอต้องเจอกับการเผาไร่อ้อยแบบนี้ทุกวันทุกวัน
คราวนี้สุดจะทนแล้วเพราะว่ามันใกล้บ้านเข้ามาเรื่อย
เมื่อตำรวจโรงพักห้วยหลวงนะคะเจ้าของท้องที่มาถึง
เขาบอกแทนที่ตำรวจจะไปจับเท่าแก่คนที่สั่งการให้เผาไร่อ้อยที่ยืนคุมอยู่ตรงนั้น
กลับมาบอกชาวบ้านบอกว่าเขาเผาได้เขาเผาในที่ของเขามันไม่ผิดกฎหมาย
ทำได้แค่ถ้าเกิดว่าไฟมันลามมาใกล้ก็เดี๋ยวจะเรียกรถดับเพลิงมาดับให้
ตำรวจบอกกับชาวบ้านแบบนี้ คุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งคลิป
น่าจะเป็นที่เหตุการณ์ที่ตำรวจเนี่ยคุยกับประชาชนพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
สอง ป๋าสวัสดีครับ จุดอ้อยครับป๋า จูดละเผาเออสตัด
มาเล่นร้อนนี่ คือสิได้น้ำแล้วเนาะแล้วเบิ่ง ได้สองสามขวดแล้วครับ เจ้าของเขาสิเผาเจ้าของอยู่บ่ล่ะ พวกนั้นเจ้าของรถ นี่ครับ ที่ไปว่าหันฟ้า สังเกตการณ์อยู่ มันอ้อยห้อยเขาเผามันก็ คือว่าแหละมันก็มีความผิดเนาะครับ
ครับ คันเขาเผา คันเขาเผาอ้อยผู้อื่นมันต้องมีความผิด เออ ครับ ถ้ากันระวังเลยระวังเอาสังเกตการณ์อยู่นี่แหล้วครับ
เห็นไหมคุณเขาคุยกันบอกว่าเผาแบบนี้น่าจะมีความผิดเนอะ
แต่ว่าเขาบอกว่าเอ้าเผาอ้อยคนอื่นนี่ถึงจะมีความผิด
ตำรวจบอกแบบนี้แต่เนี่ยเผาที่ของตัวเองไม่มีความผิด
เมื่อตำรวจบอกว่าไม่ผิดแต่ว่าเขาบอกว่าเอ้าเผาอ้อยคนอื่นนี่ถึงจะมีความผิด
ชาวบ้านก็ได้แต่ยืนมองทำตาปลิบแล้วดูไฟมันโห
ไหม้ลุกลามกันแบบนี้ครับสูดควันเข้าไปค่ะโอ้โห
แล้วยังไงนอกจากสูดควันเข้าไปยังต้องคอยระวังไม่ให้ไฟ
มันปลิวมาสะเก็ดไฟมันปลิวมาติดบ้านเรือน
ในพื้นที่ของตัวเองเดี๋ยวมันก็จะลามมาติดบ้านติดเรือนของชาวบ้านเขาอีก
เพราะว่ามันใกล้พื้นที่ของชาวบ้านมากครับขณะเดียวกันคุณผู้ชมคลิปเนี้ย
ถูกแชร์ไปในโลกโซเชียล ชาวเน็ตที่มีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมาย
เขาก็เลยเข้ามาให้ความเห็นเขาบอกว่านี่ตำรวจน่าจะเข้าใจผิดนะคะ
เนื่องจากว่ากฎหมายอาญามาตราสองร้อยยี่สิบเนี่ยเขากำหนดไว้ว่า
ผู้ใดกระทำให้เกิดเพลิงไหม้แก่วัตถุใดแม้จะเป็นของตัวเอง
แต่น่าจะเป็นอันตรายแก่บุคคลอื่นหรือทรัพย์ของผู้อื่น
มีโทษนะคะมีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีและปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
แล้วนโยบายของรัฐบาลเขาก็ยังสั่งห้าม
ไม่ให้มีการเผาไร่อ้อยและต่อสั่งข้าว
แต่เนี่ย ทำไม ทำกันแบบนี้ แล้วเผาแม่ง ทุกวัน ตำบล

สูดดมควันพิษเข้าไปแบบนี้ทุกวันทุกวันเขาสุดจะทนแล้วเขาไม่ไหวแล้ว
ถึงขั้นว่าต้องอัดคลิปลงในโลกโซเชียล
อันนี้ก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบดูแลเรื่องนี้ด้วยนะคะ

อย่างที่บอกมันเป็นปัญหาคาราคาซัง แล้วแก้ยากจริงๆเรื่องการเผาอ้อยค่ะ ใช่
เจ็บกายไม่พอเจ็บใจด้วยนะถ้าเจอแบบนี้คุณผู้ชมครับ